ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบห้าปี
ขี่รถจักรยายนฝ่าไม้กั้น

คือไม่รอนะครับพยายามจะไปให้ได้
แล้วดูซากสิครับผมว่าผมใช้คำไม่ผิด

คุณผู้ชมครับเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ครับ
กระเด็นไปข้างทางเสียชีวิตครับ
แล้วข้อมูลจากคนขับรถไฟเป็นที่น่าตกใจ
เดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมเผื่อว่าจะมีใคร
เชื่อแล้วก็ไม่พยายามที่จะฝ่าไอ้ไม้กั้นแบบนี้อีก
ที่เกิดเหตุนะครับอยู่บริเวณจุดข้ามทางรถไฟ
แยกชุมชนวัดธรรมสามัคคีพัทยาใต้อำเภอบางละมุง

ตำรวจสพนปลือตรวจสอบรถไฟ
เป็นหัวจักรดีเซลขบวนห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศรีราชามาตพุทธ
จอดอยู่ห่างจากจุดข้ามทางรถไฟไปประมาณห้าร้อยเมตร
สภาพด้านหน้าหัวรถจักรเนี่ย
ทะเบียนจังหวัดชนบุรีพังยับเยินทั้งคันเป็นซากครับ
ที่ข้างรางรถไฟพบศพนายเศรษฐวุฒิอุทาอายุยี่สิบห้าปี
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์มานอนคว่ำหน้า
สะพายย่ามพระสีเหลืองมีแผลถูกชน
แล้วก็ซี่โครงหักหลายซี่คอหักมีแผลถลอกทั่วร่างกาย
เหตุเกิดสองทุ่มของเมื่อวานนี้

ขณะเกิดเหตุได้ยินสัญญาณดังมาแต่ไกลแล้วนะครับ
แล้วก็เห็นไม้กั้นลงมาปิดถนน
รถคันอื่นเขาจอดกันหมดแต่มีรถผู้ชายคนนี้ไม่ยอมรอ
จะขี่อ้อมไม้กั้นจะไปให้ได้
แต่ยังข้ามไปไม่พ้นครับถูกรถไฟชนเสียงดังสนั่นหวั่นไหว

ร่างของผู้ตายลอยนะครับไปตกอยู่ข้างราง
ส่วนรถไฟก็ลากรถจักรยายนไปไกลกว่าห้าร้อยเมตร
นายวีรวัตรวรวงอายุสี่สิบสี่ปี
คนนี้แหละที่ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเขา
เขาเป็นพนักงานขับรถไฟเล่าบอกว่า
ขณะเอารถไฟเนี่ยขับมาขับมามุ่งหน้านะครับ
จะกลับสถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวง
ตลอดเส้นทางส่งสัญญาณเตือนทุกแยกนะฮะ
กดหวูดมาทุกแยก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นผู้ตายระยะกระชั้นชิดแล้ว
ไม่ทันแล้วหยุดไม่ทันแล้วจริง

ขับรถไฟมานานกว่ายี่สิบปี
ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังตรงนี้แหละ
อุบัติเหตุฝ่าไม้กั้นครั้งนี้เป็นศพที่ยี่สิบแล้วครับ
เฉลี่ยเขาปีละคนฮะ ฉะนั้นอย่าฝ่าเลยครับ
เตือนเลยนะครับผู้ขับขี่หากเจอสัญญาณ

รอจนกว่าขบวนรถไฟจะผ่านไปก่อน
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะคะฮะ
เพราะนี่คือรถไฟเนี่ยมากระชั้นแล้วเบรกไม่ทันจริง